หลังจากที่โมแมทอุสมันมูซานะครับกองหน้าดาวรุ่งของทีมฟุตซอลทีมชาติไทย
ก็สร้างประวัติศาสตร์นะครับเป็นนักฟุตซอลไทยคนแรกนะครับที่ลงเล่นในลีกสูงสุด
ตั้งแต่เกมแรกที่ลงสนามได้อีกด้วยนะครับ
ฮมัติอุสมันมูซาครับกองหน้าฟุตซอลทีมชาติไทยนะครับ
มีชื่อลงเล่นให้กับทีมซานเตียโกฟุตซอลในเกมลีกสูงสุดของสเปน
นัดสุดท้ายของฤดูกาล สองพันสิบเจ็ดถึงสองพันสิบแปด นะครับ
เมื่อคืนนี้ก็พบกับเปนิสโคล่าซึ่งก่อนเกมนะครับ
ซาเตียโก้นั้นรั้งอันดับที่ สิบห้า จากทั้งหมด สิบหก ทีมก็ตกชั้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
นั่นทำให้ซานติบาลาดาเรสนะครับกุญสือของทีมให้โอกาสกับเจ้าเม็ด
ที่มาร่วมทดสอบฝีเท้าเมื่อเดือนที่แล้วก็ได้รับการใส่ชื่อเป็นตัวสำรอง
เกมนี้ครับในจังหวะนี้แหละครับมูฮาแมทอุสมันบูซานะครับ
เปลี่ยนลงมานาทีที่สิบเอ็ดซึ่งเขาใช้เวลาเพียงแค่สามนาที
ก็พังประตูเปนิสโคล่าได้จากจังหวะเตะมุมนี่แหละครับ
เอาตัวบังก่อนหนึ่งทีแล้วก็หมุนยิงได้อย่างยอดเยี่ยมเลยนะครับ
เป็นประตูขึ้นนำหนึ่งต่อศูนย์ของซานเตียโก
ก็ถือว่าเป็นนักฟุตซอลไทยคนแรกนะครับ
ได้ลงเล่นในหลีกของสเปนและยังสามารถทำประตูได้อีกด้วยนะครับ
ส่วนผลการแข่งขันนะครับจบลงโดยที่ซานเตียโกทีมของเจ้าเม็ดนะครับ
เสมอกับเปนิสโคล่าไปสองประตูต่อสอง
ก็จบฤดูการโดยที่ซานเตียโก้นั้นมี สิบเก้า คะแนนจาก สามสิบ นัดอยู่อันดับที่
ห้า ตกชั้นไปพร้อมกับกรันคานาเรีย เอฟเอส นะครับ
เป็นการตกชั้นครั้งแรกในรอบ สิบห้า ปีของสโมสรอีกด้วยล่ะครับ
เมื่อวานนี้ศรีสะเกดครับชนะห้องเย็นท่าข้ามไปแบบบุดหวิดนะครับสามประตูต่อสอง
ก็จบเกมนี้การท่าเรือก็มี หก คะแนนเต็มนะครับเท่ากับสมุทรสาคร
และประตูได้เสียนั้นก็เท่ากันแต่ว่าการท่าเรือนั้นยิงประตูได้มากกว่า

โปรแกรมในวันนี้ยังมีให้ได้ติดตามนะครับ สิบหกนาฬิการาชนาวี
จากนั้นในเวลา สิบแปดนาฬิกานะครับมภาคตะวันออกเฉียงเหนือ